อีกหนึ่งเรื่องพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของขโมยครับ
แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้มีการเรียนแบบ
เพราะว่าคือพ่อแม่ขับรถจักรยานยนต์ตะเวนขโมยของ
แต่ว่าเอาลูกนั่งตรงกลาง
ไปทุกที่ที่พ่อแม่กำลังทำอยู่ครับ
ขับรถตะเวนดูบ้านไหนไม่มีคนมีของ
แม่ก็จะเป็นคนลงจากรถแล้วก็ไปเอาของมา
พ่อขับลูกซ้อนแล้วแม่ก็อยู่ด้านหลังอีกทีหนึ่ง
ชมคลิปภาพเหตุการณ์ล่าสุดกันก่อนครับ
ครับพ่อเสื้อแดงแม่เสื้อเขียว
ตรงกลางลูกนั่งกอดเอวพ่ออยู่ครับ
สบโอกาสแม่ก็ลงจากรถไปเอาของเข้ามาแบบนี้
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพชายเสื้อแดงพร้อมกับภรรยาเสื้อเขียวมากันแบบนี้

ขี่รถจักรยานยนต์ตะเวนดูลาดเหลาก่อนที่จะไปเจอบ้านหลังนี้

ข้ามรั้วไปไปหยิบเลื่อยออกไป
แล้วก็ขับรถออกไปพร้อมกันทั้งพ่อแม่ลูก
และระบุว่าช่วยกันแชร์จับหัวขโมย

โดยเอาลูกมาร่วมขบวนการสงสารเด็ก

จะกลับมาตัดให้เสร็จแต่เลื่อยถูกขโมยไป
เหตุเกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาในซอยวัดกู้

ไม่ไกลจากบ้านดิฉันเท่าไหร่ด้วยนะคะ
คือจริงก็ถ้าเขามีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วพาลูกไปซึมซับทุกวันทุกวันอย่างนี้นะ

คิดว่าแบบนี้มันทำได้เพราะพ่อแม่ทำอยู่

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังนางสำเนียงพุทธแล่มนะคะ
บอกว่าครอบครัวก็ประกอบอาชีพซ่อมคอมพิวเตอร์
อาศัยบ้านหลังนี้มาหกปีแล้ว
ปกติก็จะมีจักรยานเก่ารังกระดาษหายเป็นประจำ

เพราะก็เป็นของเก่าราคาก็ไม่แพง

สามีออกไปรับลูกก็วางเลื่อยฉลุที่ใช้ตัดงานส่งลูกค้าไว้หน้าบ้าน

คือมันมีรั้วกั้นอยู่ไม่ใช่หมายความว่าเปิดโล่ง
พอกลับมาเลื่อยฉลุที่ซื้อมาราคา สองพันเจ็ดร้อย
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของเขาด้วยเนี่ยถูกขโมยไป
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู
ทราบว่ามีสองสามีภรรยานี่แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์มาดูลาดเหลาแล้วก็เอาลูกมาด้วย
ที่ภรรยาจะเข้าไปหยิบเลื่อยต่อหน้าเด็ก
โดยไม่แคร์ว่าลูกจะจดจำและนำไปเรียนแบบ

แน่นอนเด็กเขาก็ผ้าขาวนะฮะ

เมื่อสอบถามจากเพื่อนบ้านก็พบว่าสองสามีภรรยา
ตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ดูลาดลาวก่อนนะฮะ
ที่จะขโมยของตามบ้านต่างเนี่ย

ก็เลยมีการนำคลิปนี้แหละไปแชร์กันช่วยจับหัวขโมย
แล้วก็แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพปะเกร็ดไปแล้ว
ส่วนเลือดเขาบอกว่าซื้อใหม่ดีกว่า
คงไม่ได้คืนหรอกนะฮะแต่ก็เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของเขา
แม้จะไม่ได้แพงมากแต่ก็แบบต้องซื้อใหม่
ค่ะแต่ก็อยากให้จับให้ได้ด้วยเพราะว่าถ้าเขายังทำได้เรื่อย
แล้วก็ย่ามใจเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ก็จะไม่จบไม่สิ้น สงสาร